เป็นเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์แล้วก็มาเตือนกันสำหรับสาวหรือไม่สาวแล้วแต่ก็อยากสวยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงดึกที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เกิดขึ้นที่คลินิกเถื่อนแห่งหนึ่งในย่านทาวินทาวน์กรุงเทพ
ในท้องที่ของสนเขตวังทองหลางเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ เจ็ดสิบสอง ปี บ้านดิฉันเนี่ยเรียกคุณยายนะ
ปีแต่ไม่เป็นไรถึงจะแก่แต่อยากสวยไม่ผิด
แต่ต้องดูเรื่องของสุขภาพตัวเองด้วย เจ็ดสิบสอง ปีอยากสวยอยากสาวค่ะ
ก็เลยเดินเข้าไปในคลินิกบอกคุณหมอว่าอยากร้อยไหม
ร้อยไหมเนี่ยคือจะช่วยเรื่องของเพิ่มคอลลาเจนทำให้หน้าเต่งตึงขึ้น
ปรากฏว่าจังหวะหนึ่งก่อนที่จะร้อยไหมขั้นตอนคือต้องมีการแปะยาชา
ฉีดยาชาแต่ปรากฏว่าพอฉีดยาชาเข้าไปเท่านั้นแหละค่ะความดัน
ความดันเริ่มต่ำอาการผิดปกติทีนี้สุดท้ายช็อกเสียชีวิต
ทีนี้ตำรวจเขาก็เลยต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พอไปตรวจสอบเนี่ยคุณผู้ชม สภาพคลินิกเนี่ยคือเป็นอาคารพาณิชย์สูง หก ชั้นนะคะ
และคลินิกแห่งนี้ก็ไม่ได้มีการขออนุญาต
คลินิกให้ถูกต้องตามกฎหมายก็คือเป็นคลินิกเถื่อนนั่นเองนะคะ
ต้องเข้าลิฟต์ไปแบบนี้คือสภาพไม่เหมาะต่อการเปิดเป็นคลินิก

ถ้าเกิดว่าเป็นคลินิกเนี่ยนะต้องเป็น ในลักษณะคือเปิดทางกายภาพ
คือถ้าเกิดว่ามี ผู้ป่วยฉุกเฉินจะต้องสามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้สะดวก
แต่นี่คือขึ้นไปแบบนี้ค่ะก่อนหน้า นี้มีคนไปร้องเรียนแล้วนะ อือ ๆ ๆ
แล้วก็ถูกสั่งปิดไปแล้วด้วยแต่ก็ไม่วายกลับมาเปิดใหม่
จนกระทั่งเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นเนี่ยนะคะล่าสุดในวันนี้ค่ะ
พลตำรวจตรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกสิทธิชัยศรีโสภาเจริญ
เป็นผู้กำกับสนวังทองหลางนะคะก็เรียกประชุมพนักงานสอบสวน

เบื้องต้นไปตรวจสอบแล้วพบว่าคลินิกดังกล่าวเพิ่งเปิดเองค่ะ
เพิ่งเปิดเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมาวันนี้วันที่ สิบสอง เปิดได้เพียง สาม วัน

เปิดได้เพียง สามสี่ วันเท่านั้นนะ คะ แล้วก็มีคุณหมอคนหนึ่งเป็นเจ้าของคลินิก ค่ะ
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าได้มีการสอบปากคำแพทย์เจ้าของคลินิก
สอบปากคำพยาบาลแล้วก็ผู้ช่วยแล้วรวมสามปากด้วยกัน
ทราบว่าผู้ตายเข้ามารับบริการร้อยไหม
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ก็คือเมื่อวานนี้ช่วงเย็นสักประมาณ สี่โมง
ขั้นตอนแรกของการร้อยไหมเนี่ยนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครที่เคยร้อยไหมก็จะทราบเลยว่าขั้นตอนเป็นมาเป็นไปยังไง
ใครที่เคยร้อยไหม ส่งไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะว่า
คุณเคยมีอาการผิดปกติหลังจากร้อยไหมและช่วงของการร้อยไหมอย่างไรบ้าง
ใช่เอาล่ะขั้นตอนก็คือมีการแปะยาชานะคะ
ซึ่งมีการทดสอบแล้วขั้นตอนนี้คือได้ผลไม่มีอาการแพ้
ก็เลยใช้ยาฉีดยาชาฉีดเข้าไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ เข็ม
ผ่านไปประมาณห้านาทีพยาบาลแจ้งบอกว่า
คนไข้มีอาการผิดปกติความดันต่ำแล้วก็ปากเขียว
ก็เลยต้องมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีการประสานโรงพยาบาลใกล้เคียงเข้ามาช่วยเหลือ
จากการสอบปากคำเบื้องต้นทราบว่าตัวแพทย์เองมีใบประกอบการอย่างถูกต้อง
แต่ต้องไปตรวจสอบบุคลากรแล้วก็พยาบาลคนอื่นนะ
ว่ามีใบอนุญาตหรือเปล่าแล้วก็ต้องตรวจตัวยาที่ใช้ด้วยว่า
เป็นยาที่ได้รับอนุญาตให้ถูกต้องหรือเปล่า
เป็นยาที่ผลิตเองหรือเปล่า แล้วก็ปริมาณการใช้ยานั้นเกินขนาดหรือเปล่า ค่ะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะคุณผู้ชมข้อมูลตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่า
ผู้เสียชีวิตแล้วก็ครอบครัวนี้จริงแล้วก็รู้จักกับแพทย์คนดังกล่าว
เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะแล้วย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ก็ได้มีการรักษาแล้วก็ใช้บริการกับแพทย์คนนี้ที่คลินิกสาขาอื่นมาแล้ว
ก็เลยมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะแล้วก็พอคุณหมอมาเปิดที่คลินิกนี้
ก็ตามมาใช้บริการที่นี่อีกแต่เผอิญว่าเพิ่งเปิดได้เพียงไม่กี่วันเท่านั้น
ก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
ก็คือประกอบกิจการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาต
กับนายแพทย์เจ้าของคลินิกส่วนข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตอนนี้ตำรวจบอกว่า
กำลังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องของผลการชนะสูตรกันหน่อย
เมื่อวานนี้หลังจากที่คุณยายคนนี้อายุเจ็ดสิบสองปีเนี่ยนะคะ
เสียชีวิตลงเนี่ยคุณหมอก็เอาศพไปชนะสูตรนะ
ปรากฏว่าผลตรวจแพทย์ตอนแรกคือบอกว่า
ระบบหมุนเวียนโลหิตล้มเหลว
ส่วนผลการตรวจชนะสูตรของโรงพยาบาลตำรวจ
ก็คือบอกว่าเบื้องต้นสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากตับแตก

ส่วนสารอื่นที่พบในร่างกายเนี่ยนะคะเดี๋ยวต้องรอนะคะ
รอการตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์จากห้องแล็บ
คาดว่าในส่วนนี้จะใช้เวลาสักประมาณ สิบห้า วันค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมทางด้านของครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ล่าสุดได้มีการขอรับศพไปแล้วนะคะ
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็มีการปฏิเสธด้วยนะ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะเข้าไปถามไปสัมภาษณ์ไปขอข้อมูล
แต่ญาติญาติคือปฏิเสธไม่ให้สัมภาษณ์นะคะ
บอกสั้นเพียงว่าต้องการนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา

ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีเนี่ยก็ขอให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะคะ
ทีนี้ให้เป็นเกล็ดความรู้กับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าใครอยากสวยเนี่ยไม่ผิดแน่นอนนะคะว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวย
เรื่องของการทำศัลยกรรมในปัจจุบันเป็นเรื่องปกติ
แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องของการฉีดยาชาเข้าไปเนี่ย
การฉีดยาชาจริงแล้วเรื่องของการแพ้ยาชาน้อยครั้งนะ

การฉีดยาชาคือ๑ฉีดใต้ผิวหนัง
ฉีดเข้าไปในชั้นกล้ามเนื้อไม่ได้ฉีดเข้าไปในหลอดเลือดเส้นเลือด

อันนี้คาดว่าเข้าไปในเส้นเลือดหรือเปล่า

คือเวลาเราฉีดยาชาเนี่ยฉีดเข้าไปเราจะดันเข็มเข้าไปถูกไหมฮะ
ถ้าเกิดว่าเราจะตรวจสอบว่ามันเข้าเส้นเลือดหรือเปล่า
ต้องดึงขึ้นมาเพื่อจะดูว่าเลือดมันย้อนกลับมาหรือเปล่า

ถ้าเกิดว่ามีเลือดติดมาอันนี้แสดงว่าเข้าเส้นเลือดแล้ว

เพราะถ้าเกิดว่ายาชาเข้าไปในเลือดถึงชีวิตค่ะ

ที่จะต้องวินิจฉัยแล้วก็ต้องดูให้ละเอียด
ส่วนเรื่องเกี่ยวกับการชนะสูตรเบื้องต้น
ที่เกี่ยวข้องกับบอกว่าพบการตับแตกแล้วก็มีซี่โครงหัก

บอกว่าน่าจะเกิดขึ้นจากการปั๊มหัวใจในช่วงของการช่วย
เพราะการปั๊มหัวใจมี๓หน่วยงาน
ที่เริ่มการปั๊มหัวใจแรกก็คือคลินิก

โรงพยาบาลใกล้เคียงที่เข้ามาช่วยแล้วก็หนึ่งหก
อันนี้ต้องตรวจสอบว่าเกิดจากอะไร